ยังอยู่กันที่เรื่องของยาเสพติดนะคะ
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ร่วมกับปปส.
ส่วนที่กำลังไปตรวจค้นชุมชนบรมนิวาสย่านรองเมือง
หลังพบข้อมูลนะคะว่ามีคนในชุมชนนั้นมีการค้ายาเสพติด
ถึงแม้ว่าครั้งนี้ค่ะจะไม่สามารถจับกุมผู้ค้ารายใหญ่ได้
แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็หวังนะคะว่าจะเป็นการป้องปรามผู้ค้า
ไม่ให้ค้ายาเสพติดแล้วก็เป็นการสร้างความเข้มแข็ง

ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินกันค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ปปสสนที่กำลังตำรวจหนึ่งเก้า
และหน่วยอรินทราช ยี่สิบหก กว่าร้อยนาย
เปิดปฏิบัติการหน้าบ้านปลอดภัย
บุกเข้าค้นชุมชนบรมนิวาสย่านรองเมือง
ซึ่งในทางการข่าวพบว่าเป็นที่พักอาศัย
ของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
และมีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
ปฏิบัติการครั้งนี้แบ่งกำลังออกเป็นสามชุด
กระจายไปในบ้านเป้าหมายจำนวนห้าหลัง
มีลักษณะเป็นห้องแถวปลูกติดกันค่อนข้างแออัด
และหนทางสลับซับซ้อนเข้าออกได้หลายทาง
แต่เป้าหมายที่เจ้าหน้าที่หวังได้ตัวผู้ต้องสงสัยมีเพียงสองหลังเท่านั้น
ซึ่งคาดว่าจะยังอาศัยอยู่
บ้านหลังนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรวจค้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
แต่สุดท้ายไม่พบตัวผู้ต้องสงสัย
เจ้าของบ้านบอกว่าอยู่กับหลานเพียงสองคนเท่านั้น
ที่ผ่านมามีเป้าหมายมาหลบซ่อนอยู่
แต่ทั้งหมดถูกจับกุมแล้ว
ไม่มีใครมีแล้วนะ ไม่มีใครมีแล้ว ไปกันหมดแล้วโดนจับกันหมดแล้วด้วย อืมก่อนหน้านี้สองสามคนที่บอกว่าอยู่บ้านหลังนี้นี่เขาไปไหนนะฮะตอนนั้น เขาก็ไปทำงานแล้วบางทีก็โดนถูกจับมั่ง แค่นั้นละ ไม่มี แล้ว ไป หมดแล้วมียายเนี่ยเราอยู่คนเดียวเนี่ย อืม แล้วแล้วก็ยังมากลับเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ เหมือนเดิม ไม่มีแล้วใช่ไหม ฮะ
เหนือจากบ้านหลังนี้ยังมีเป้าหมายอีก สองถึงสาม หลังที่เข้าตรวจค้น
แต่ส่วนใหญ่พบเพียงคนชะลาและเด็กอาศัยอยู่เท่านั้น
ไม่พบตัวบุคคลเป้าหมายที่รัฐต้องการตัว
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าจะไหวตัวทันและหลบหนีไป
ทำให้การนำกำลังเข้าตรวจค้นในครั้งนี้
สามารถจับกลุ่มผู้เสพและอุปกรณ์ได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น
แต่ปปศยืนยันว่าปฏิบัติการครั้งนี้ไม่หวังได้ตัวผู้ต้องสงสัย
เพียงต้องการกดดันให้ผู้ค้ารู้ว่าทางการเอาจริงในการปราบปราม
เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด
อีกทั้งส่งสัญญาณให้ผู้ค้าเหล่านี้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวทันที
ในเบื้องต้นวันนี้ที่เราเข้าเนี่ยห้าเป้าหมาย ห้าเป้าหมายในการปฏิบัติการนะฮะ
ข่าวก็เราได้รับจากหลายแหล่งข่าวที่ผมบอกว่า
ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องร้องเรียนจาก เบอร์โทรศัพท์หนึ่งสามแปดหก
ซึ่งเป็นโทรศัพท์ของปปศ ในการรับแจ้งข่าวยาเสพติด
ก็คือเบอร์หนึ่งสามแปดหกก็มีคนโทรแจ้งกันไปว่าใน ในชุมชนเนี้ยมีผู้ค้าผู้ผู้เสพ
แล้วก็มียาเสพติดแพร่ระบาดจำนวนมาก
สำหรับพื้นที่นี้ก็เป็นหนึ่งในสิบชุมชน ที่มีการแพร่ระบาดรุนแรง
ที่เราจะทำก่อน คือนโยบายประชารัฐร่วมใจเนี่ย
เราจะทำ ทั่วประเทศนี่แปดหมื่นกว่าชุมชนนะ
ในกรุงเทพมหานครมีประมาณ สองพัน กว่าชุมชน
แต่เราจะเลือกทำสิบชุมชนแรกก่อน
พอสิบชุมชนแรกหมดปุ๊บเนี่ยเราจะทำที่สี่ แปด เก้าชุมชน
จากนั้นก็ไปทำที่เหลือพันกว่าชุมชน
ยุทธการหน้าบ้านปลอดภัยของรัฐบาลมีกว่า สี่ร้อย เป้าหมายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ขณะนี้ตรวจค้นไปแล้วกว่า สองร้อย เป้าหมายจากทั้งหมด สองพัน เป้าหมายทั่วประเทศ
ซึ่งการตรวจค้นที่เกิดขึ้นเป็นการสแกนซ้ำในพื้นที่ที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
หรือผู้ค้ายังไม่หยุดพฤติกรรมผิดกฎหมาย
โดยภาครัฐหวังป้องกันให้ผู้เสพและผู้ค้าให้หยุดพฤติกรรมนี้
สร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในชุมชนและเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน